ค่ะและจุดที่ที่ฉันยืนอยู่นี้นะคะก็คือบริเวณถนนมิตรภาพค่ะ
บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะซึ่งจุดนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ
ที่ขบวนค่ะสรีระสังขารนะคะของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณค่ะ
จะเคลื่อนผ่านที่บริเวณถนนนี้นะคะเพื่อไปยังชาปนสถานชั่วคราวนะคะ
บริเวณหลังพุทธมณฑลอีสานค่ะซึ่งจุดที่ดิฉันยืนอยู่ขณะนี้นะคะ
ก็ได้มีประชาชนนะคะและจิตอาสาค่ะได้มานำเสือนะคะปูค่ะ
แล้วก็นั่งเพื่อที่จะรอชมริ้วกระบวนค่ะรวมถึงได้มีจิตอาสาบางจำนวนนะคะ
ได้มาแจกน้ำแจกอาหารให้กับประชาชนที่บริเวณนี้ด้วยค่ะ
เนื่องจากบริเวณนี้นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะ
เพราะว่าจะสามารถร่วมชมแล้วก็เห็นริ้วขบวนได้อย่างชัดเจนค่ะ เดี๋ยวดิฉันนะคะ
จะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูนะคะบรรยากาศนะคะที่ประชาชนค่ะ
ตอนนี้นะคะเห็นจะเห็นได้นะคะว่าประชาชนค่ะ
กำลังอยู่พยายามนะคะทยอยที่จะเดินทางมานะคะ
ที่บริเวณนี้ค่ะเพื่อที่จะเฝ้ารอชมริ้วขบวนนะคะ
ซึ่งจากที่ดิฉันได้มีการ เช็คนะคะมานะคะตรวจสอบมานะคะ
เห็นว่าตอนนี้ขบวนนั้นนะคะได้ออกมาจากที่ศูนย์ประชุมนะคะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งจุดที่ที่ฉันยืนอยู่นี้นะคะ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามนะคะแล้วก็สามารถเห็นริ้วขบวนนะคะ
ไปพร้อมพร้อมกับดิฉันได้เลยนะคะหากริ้วขบวนนั้นมาถึงที่ตรงจุดที่บริเวณนี้นะคะ
คุณผู้ชมก็จะสามารถเห็นนะคะทางบริเวณหน้าจอไปได้พร้อมกันค่ะ
จากการสำรวจนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ได้มีการมาอยู่ที่บริเวณนี้นะคะเพื่อที่จะรอ ปิดถนนนะคะ
ให้ขบวนสรีระสังขารนะคะของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณนั้นนะคะ
เคลื่อนผ่านที่ถนนบริเวณเส้นนี้แล้วค่ะซึ่งอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะ
คุณผู้ชมก็จะสามารถเห็นขบวนสรีระสังขารนะคะที่จะเคลื่อนผ่านที่ถนนบริเวณนี้ค่ะ
ซึ่งไม่เพียงแต่ดิฉันนะคะที่เฝ้ารอร่วมชมริ้วขบวนไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมเท่านั้นค่ะ
ด้านข้างของดิฉันเองค่ะก็ได้มีประชาชนนะคะ
ทยอยเดินทางนะคะมานั่งรอเฝ้าชมริ้วขบวนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีจิตอาสานะคะจำนวนหนึ่งค่ะได้มีนำน้ำนะคะ
นำอาหารค่ะมาแจกให้กับประชาชนที่อยู่บริเวณนี้นะคะ
เนื่องจากว่าสภาพอากาศบริเวณนี้ก็ค่อนข้างร้อนนะคะแต่ว่าโชคดีที่มีต้นไม้นะคะ
ที่คอยให้ร่มเงาแล้วก็คอยบังแสงแดดนะคะให้ประชาชนนั้นนะคะ
ได้มีโอกาสเฝ้ารอชมริ้วขบวน ได้อย่าง สมเกียรตินะคะ
ของพระเทพวิทยาคมนะคะซึ่งถือเป็นปราชญ์แห่งที่ราบสูงค่ะ
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือเหล่าประชาชนจิตอาสานะคะ
ที่กำลังแจกจ่ายข้าวแจกจ่ายอาหารนะคะให้กับประชาชนที่มาเฝ้ารอกันอย่างใจจดใจจ่อนะคะ
เพื่อที่จะชมริ้วขบวนค่ะ

ขณะนี้ริ้วขบวนค่ะก็ได้มีการเคลื่อนตัวมาอย่างช้าๆนะคะ
จากบริเวณศูนย์ประชุมค่ะแล้วก็จะผ่านที่บริเวณนี้นะคะ
ซึ่งบริเวณถนนเส้นนี้ค่ะก็คือถนนมิตรภาพนะคะ
บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะซึ่งเป็นถนนนะคะ
ที่จะนำไป สู่บริเวณชาปนสถานชั่วคราวนะคะ
หลังพุทธมณฑลอีสานค่ะ โดยในเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ
ที่บริเวณศูนย์ประชุมเนี่ยก็ได้มีการทำพิธีนะคะ
เกี่ยวกับครูใหญ่นะคะ ก่อนที่จะมีการเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณค่ะ
จะเห็นได้ว่าบริเวณจุดนี้นะคะถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีชาวบ้านนะคะแล้วก็ประชาชนเนี่ยได้ร่วมเดินทางมากันอย่างคึกคักเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไป ลองคุยกับชาวบ้านดูนะคะว่าเขามาจากที่ไหนกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้มาจากที่ไหนกันบ้างคะพี่
มหาลัยขอนแก่นเนี่ย อ๋อมาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นใช่ไหมคะอันนี้มารอเลย อืม ต้องการที่จะชมชม มารอค่ะ มามาลาท่านครั้งสุดท้าย

ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ
ของประชาชนนะคะที่ได้มาเฝ้ารอนะคะชมริ้วขบวนค่ะ
ในการที่จะ ขบวนนะคะของสรีระสังขารนะคะ
ของหลวงพ่อคูณที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณนี้นะคะซึ่งก็เป็นที่แน่นอนนะคะ
ประชาชนแต่ละคนค่ะก็ต่างมาด้วยใจรักนะคะแล้วก็ความศรัทธาค่ะ
ต้องการอยากจะกราบลานะคะหลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
เนื่องจากวันนี้นะคะก็จะมี พระราชทานเพลิงศพนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีนะคะในการเผาศพจริงของหลวงพ่อคูณนะคะ
ที่ชาปนสถานชั่วคราวค่ะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ นอกจากสิ่งที่บรรยากาศที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ใกล้แล้วนะคะอีกไม่กี่นาทีนะคะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นนะคะ

จากการสอบถามนะคะก็พบว่าขณะนี้นั้นขบวนนะคะ
ก็เคลื่อนตัวมานะคะใกล้ที่จะถึงที่บริเวณนี้แล้วนะคะ
ไม่เพียงแต่คุณผู้ชมที่เฝ้ารออยู่หน้าจอนะคะใจจดใจจ่อค่ะ
แต่ว่าประชาชนที่อยู่บริเวณนี้รวมถึงดิฉันเองนะคะ
ก็ใจจดใจจอที่จะเฝ้าชมนะคะความสวยงามของริ้วขบวนค่ะ
และขณะนี้นะคะขบวนค่ะก็คาดว่าใกล้จะถึงแล้วนะคะ
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามีรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะและขณะนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าประชาชนค่ะต่างนั่งนะคะ

เฝ้าชมริ้วขบวนกันค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็ได้มีการ
เคลียร์รถนะคะออกจากที่บริเวณถนนมิตรภาพนี้นะคะ
ซึ่งคาดว่าอีกไม่กี่นาทีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็จะเห็นริ้วขบวนได้อย่างชัดเจนไปพร้อมกับดิฉันเลยค่ะ
บริเวณจุดนี้นะคะเราจะสามารถเห็น
ริ้วขบวนได้อย่างชัดเจนอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ
เนื่องจากว่าจุดนี้นั้นเป็นบริเวณถนนมิตรภาพนะคะ
ที่จะสรีระของหลวงพ่อคูณจะเคลื่อนผ่านที่บริเวณนี้อย่างช้า
นะคะเพื่อให้ประชาชนค่ะที่มาเฝ้ารอนั้นนะคะ
ได้กราบสักการะเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
จะเห็นได้ว่าสองฝั่งข้างทางนะคะประชาชนค่ะก็เริ่มที่จะ

นั่งลงนะคะเพื่อที่จะเฝ้ารอกราบสการะแล้วนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะประชาชนยังมีการพูดคุยกัน
ยืนพูดคุยกันนะคะแล้วก็มีการรับน้ำรับอาหารไปรับประทานค่ะ
แต่ตอนนี้นะคะที่ที่ฉันรายงานอยู่นี้ว่า
ใกล้ขบวนสรีระสังขารนั้นจะมาถึงทุกทีทุกทีนะคะ
ประชาชนค่ะก็ได้มีการนั่งลงนะคะสงบนะคะ
เพื่อที่จะเฝ้ารอรับขบวนกันอย่างใจจดใจจ่อค่ะ
ค่ะจากการสอบถามนะคะดิฉันคาดว่าอีกไม่กี่นาทีนะคะ
เราก็จะได้รับชมริ้วขบวนนะคะ
การเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณไปพร้อมๆกันค่ะ
ที่บริเวณนี้นะคะก็ได้มีประชาชนนะคะ
ทยอยค่ะเดินทางนะคะออกมาทั้งจากหน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเองนะคะ
รวมถึงออกมาจากที่บริเวณอื่นนะคะ
ได้มาจอดรถค่ะเพื่อที่จะลงปักหลัก
จุดนี้นะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะสามารถเห็นขบวนนะคะ
ได้อย่างชัดเจนอีกจุดหนึ่งค่ะ
จะเห็นได้ว่าประชาชนทุกคนนะคะก็ได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ใส่ชุดสุภาพค่ะสวมใส่เสื้อสีขาวนะคะเสื้อสีดำนะคะ
เพื่อเป็นการไว้อะไรแล้วก็เป็นการลานะคะ
หลวงพ่อคูณหรือพระเทพวิทยาคมนะคะปราชญ์แห่งที่ราบสูงเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
โดยจากการที่ดิฉันได้พูดคุยนะคะสอบถามกับชาวบ้านค่ะ
ทั้งหมดนะคะก็ต่างมาด้วยจิตใจศรัทธานะคะที่เคยได้กราบได้ไหว้นะคะ
ทั้งน้อมนำคำสอนของหลวงพ่อคูณนะคะมาเป็นคติธรรมในชีวิตประจำวันนะคะ
จึงอยากจะมา ชื่นชมนะคะแล้วก็ใกล้กับ สรีระสังขารนะคะ
ของหลวงพ่อคูณนะคะมากที่สุดค่ะ
แม้ว่าขณะนี้นะคะแดดนะคะจะร้อนนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นช่วงบ่ายคล้อยนะคะประมาณเวลาประมาณบ่ายสองนะคะ
แต่ว่าประชาชนเองค่ะก็ไม่ได้ย่อ
ท้อเลยนะคะบางคนก็พกล่มนะคะ
ต่างก็ได้มีการนำเสือนะคะมานั่งรออยู่บริเวณนี้นะคะ
โดยไม่มีใครบ่นหรือว่าย่อท้อเลยนะคะ
รวมถึงจิตอาสาเองค่ะก็ได้มีการไล่นะคะ
แจกน้ำแจกอาหารนะคะให้กับประชาชนนะคะ
เพื่อที่จะบรรเทาความกระหายบรรเทาความหิวนะคะ
ระหว่างการรอชมริ้วขบวนด้วยค่ะ
ดิฉันได้สอบถามนะคะประชาชนค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณลุงคุณป้านะคะ
กันเป็นครอบครัวนะคะมาจากภาคอีสานนะคะ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าหลวงพ่อคูณนั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็น

ดังนั้น ทางภาคอีสานนะคะชาวอีสานเองค่ะ
ก็จะมีความเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมากนะคะ
ชาวบ้านเองก็บอกว่าตั้งใจนะคะที่จะขับรถมาค่ะ
ที่ มาเพื่อที่จะส่งท่านนะคะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
แล้วก็จะตามไปที่จังหวัดหนองคายนะคะ
เพื่อที่จะ ลอยอังคารนะคะหลวงพ่อคูณด้วย

ที่ที่ฉันสอบถามเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็คาดว่าอีกประมาณ ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
เราก็จะเห็นริ้วขบวนนะคะสรีระของพระเทพวิทยาคม
หรือหลวงพ่อคูณนะคะผ่านที่บริเวณถนนมิตรภาพเส้นนี้ค่ะ
สองข้างทางค่ะคุณผู้ชมก็จะพบนะคะว่ามีประชาชนค่ะ
ทยอยเดินทางมานะคะตอนนี้บนบาทวิถีหรือบนฟุตบาทนะคะ
ได้มีประชาชนนั่งอยู่เกือบเต็มพื้นที่แล้วนะคะ
ซึ่งจากก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังมีบางส่วนที่ว่างอยู่นะคะ
แต่ตอนนี้นะคะก็ประชาชนค่ะเดินทางมาที่บริเวณนี้เรียบร้อยนะคะ
เรียกได้ว่าเต็มพื้นที่แล้วนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นการรวมแรงใจรวมแรงศรัทธานะคะ
มาไว้ที่พื้นที่ราบสูงจังหวัดขอนแก่นภาคอีสานแห่งนี้ค่ะ